ช่วงนี้ประเทศไทยอากาศร้อนจัดนะครับโดยเฉพาะทางภาคเหนือนะครับมีคลิปคลิปหนึ่งที่ผู้ชายคนหนึ่งอยู่ที่จังหวัดลำปางบอกว่าที่ลำปางร้อนมากถึงขั้นเอากระทะ ใส่น้ำมันไปทอดไข่ดาวกลางแดดได้แต่ว่าล่าสุดชายคนนี้ออกมาขอโทษสังคมนะครับบอกว่าที่ทำลงไปนั้นเป็นการสร้างเรื่องขึ้นมาเท่านั้น ติดตามจากรายงานครับ
ทดสอบ โหนะครับโหนะ สิบห้าเนี่ยสิบห้า
นาทีนะครับผมแดดเมืองเถอสิบห้านาทีนะ สังเกตนะครับผมจะไม่มีควันนะฮะ
อากาศร้อนประมาณไหนครับดูนะครับไข่สุกนะ
แดดอะไรจะร้อนถึงขั้นทอดไข่สุกได้ขนาดนั้น
มาหลอกกันได้ลงคอแถมยังนำคลิปมาโพสต์บน เฟซบุ๊ก
ทำให้คนอื่นสนใจ แชร์กันกระหน่ำ
สุดท้ายออกมาแก้ตัวไม่เป็นความจริง
แค่ทำคลิปเล่นสนุกในครอบครัวและกลุ่มเพื่อน
ไม่คิดว่าจะมีคนแชร์ต่อมากขนาดนี้ นี่มันเกิดความร้อนครับ ก็เล่นภายในครอบครัวสี่คนแชร์กันสี่คนครับผม ก็ ตั้งกระทะเดือด
เก็บถึงสิบห้านาทีครับแล้วก็เอาไข่ตอกลงไป ปรากฏว่ามันก็ ร้อนร้อนคงที่อยู่ครับ เจ้าของคลิปออกมาโพสต์ขอโทษสังคมและโลกโซเชียล

และไม่ได้มีเจตนาที่จะสร้างความแตกตื่น
จึงตัดสินใจลบคลิปนี้ไปแล้ว
ต้องขออภัยสังคมนะครับที่ทำคลิปลงไปนะครับ
ต้องขอโทษด้วยนะครับผมว่ารู้เท่าไม่ถึงการนะครับ
เล่นกันในครอบครัวนะครับเฮฮาตามภาษาครอบครัวนะครับ

นึกว่าเขาจะแชร์กันเยอะขนาดนี้ครับ
แม้ไข่จะไม่ได้สุกเพราะแดด
แต่สภาพอากาศของจังหวัดลำปางก็ร้อนสุดๆ
โดยเฉพาะที่อำเภอเถินอุณหภูมิทะลุ สี่สิบสี่จุดสอง องศาเซลเซียส
สูงที่สุดในรอบ หกสิบแปด ปี
เดือดเป็นอันดับสองของโลกแล้วในขณะนี้
จนกระทรวงสาธารณสุขต้องออกมาเตือนให้หลีกเลี่ยงความร้อนจัด
ควรดื่มน้ำให้เพียงพอวันละ แปดถึงสิบ แก้ว
ที่สำคัญต้องไม่ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
เพราะอาจเสี่ยงที่จะเป็นโรคลมร้อนหรือฮิสโตรก
ซึ่งปีนี้มีผู้เสียชีวิตไปแล้วเจ็ดราย
หากพบผู้ที่มีอาการน่าสงสัยว่าเจ็บป่วยจากภาวะอากาศร้อน

นำเข้าไปอยู่ในที่ร่มที่มีอากาศถ่ายเทสะดวก
ดื่มน้ำเย็นเพื่อลดอุณหภูมิในร่างกายให้ต่ำลง
ถ้ามีอาการรุนแรงหมดสติ
ให้รีบนำส่งโรงพยาบาลทันที

เพื่อป้องกันการสูญเสียจากสภาพอากาศที่ร้อนจัด